ก็ต้องยอมรับว่าเป็นแรงกระเพื่อมที่ทำให้หน่วยงาน
มาตรวจสอบร้านบริการสถานบันเทิงต่างๆในตัวเมืองเชียงใหม่มากยิ่งขึ้น
แต่ก็ยังมีหลายร้านนะคะที่เปิดให้บริการเกินเวลา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้มงวดเข้าจับกลุ่มค่ะ

เพราะว่าแม้เพียงช่วงข้ามคืน
ร้านต่างๆเหล่านั้นก็กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง
ดังนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่เชียงใหม่ค่ะ
ไปสำรวจข้อมูลรวมถึงทดลองใช้บริการ
เพื่อเก็บข้อมูลต่างๆนำเสนอในรายงานพิเศษชิ้นนี้

ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากว่า เจ็ดร้อย ปี
แต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นเมืองแห่งสวงสวรรค์
ของเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวยามราตรี
กระจายอยู่ทั่วทุกหนแห่งของตัวเมืองเชียงใหม่
ทีมข่าวเกาะติดการออกตรวจของชุดปฏิบัติการ
จัดระเบียบสังคมอำเภอเมืองเชียงใหม่
เข้าทำการจับกลุ่มร้านเหล้าที่เปิดเกินเวลา
และอยู่ใกล้พื้นที่สถานศึกษาจำนวนสองร้าน
ทีมข่าวย้อนกลับไปสำรวจร้านที่ถูกจับกุม
แต่คอยหลังเพียงหนึ่งวันก็เปิดบริการตามปกติ

ร้านเหล้าผับบาคาราโอเกะเหล่านี้

ทั้งที่มีคำสั่งของคสชฉบับที่ ยี่สิบสอง
ที่ห้ามไม่ให้เปิดใกล้กับสถานศึกษาในระยะ สามร้อย เมตร

มีร้านเหล้าที่เปิดใกล้กับสถานศึกษาห่างกันเพียงไม่กี่เมตร
นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้วัดและชุมชนของชาวบ้าน
กติมันก็ไม่ไม่เป็นไรแต่เปิดเปิดนี่เปิดได้แต่เปิดพอพอบางบางบางอะที่ฟังสนุกอะไม่ใช่ว่ามันมาถึงดึงดังดึงดังมันไม่ใช่รบกวนชาวบ้าน ทีมข่าวเดินทางไปพบกับพระรูปหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
ที่เคยออกมาต่อสู้ร่วมกับคนในชุมชนและโรงเรียนต่างๆในเขตเมืองเชียงใหม่
ที่ได้รับผลกระทบจากร้านเหล้าผับบาคาราโอเกะ
ที่ส่งเสียงดังรบกวนพระสงฆ์และคนในชุมชนมาเป็นเวลาหลายปี
ซึ่งเมืองเชียงใหม่อยู่ระหว่างการนำเสนอขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
แต่ในขณะนี้บริเวณถนนรอบคูเมืองได้ถูกร้านเหล้าผับบาคาราโอเกะ
กลืนกินวิถีชีวิตความเป็นล้านนาไปจนเกือบหมด
วัด แทนที่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า จะได้จำวัดอย่างสงบ
ก็ปรากฏว่า เสียงรบกวน
ชาวบ้านที่อยู่ในในเขตคูเมือง
ก็ได้รับผลกระทบเพราะว่าเสียงดัง
อยากจะให้ฝ่ายบ้านเมืองมองเห็นประเด็นนี้
ว่าทำยังไงให้ เขตคูเมืองเชียงใหม่
เป็นเขตที่ปลอดจากร้านเหล้าร้านเบียร์ผับบาร์คาราโอเกะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่า
ร้านบริการทั้งหลายแหล่ มันมีอะไรแอบแฝงอยู่
มันไม่ใช่แค่ ขายเหล้าขายเบียร์อย่างเดียว
มันมีขายอย่างอื่นแฝงอยู่ด้วย

จากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสารเสพติดเมืองเชียงใหม่
ซึ่งเป็นตัวแทนนักศึกษาจากสี่มหาวิทยาลัยในเชียงใหม่
เปิดเผยข้อมูลว่ามีร้านเหล้าผับบาร์คาราโอเกะ
ในเมืองเชียงใหม่กว่า สามร้อยห้าสิบ แห่ง
และอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยกว่าร้อยแห่ง

จริงแล้วเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของการเข้าถึงง่าย
เพราะว่า ปริมาณร้านเหล้าที่อยู่รอบรั้วมหาลัย

โอกาสที่คนจะสามารถเข้าถึงมันได้เยอะมากขึ้น
ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วปัจจุบันนี้รอบรั้วมหาลัยทั้งสี่แห่งนะครับ

หรือแม้แต่เป็นเหล้าผสมน้ำผลไม้ต่างๆ
เราก็สามารถหาซื้อได้ทุกรูปแบบ

นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่ามันจะลดลงจากเดิมไป
แต่ว่าก็ยังมีร้านที่ยังสามารถที่จะขายได้

ทีมข่าวลองเข้าไปใช้บริการผับแห่งหนึ่ง

ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการ

แต่เมื่อเข้าไปถึงก็พบว่ามีการบอกกับลูกค้าว่า
วันนี้เปิดบริการถึงแค่เที่ยงคืน
เนื่องจากช่วงนี้ทางเจ้าหน้าที่เข้มงวด

บริการในเชียงใหม่เปิดเกินเวลา
ปกติแบบนี้มันก็เข้าได้ใช่ป่ะดี